ที่ข่าวแรกวันนี้เรามาประมวลภาพแล้วก็ประมวลเรื่องราว ต่างๆของเก้าคนละ เก้ากันดีกว่านะคะ ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยพี่ตูนเขาออกจากจังหวัดชุมพรและกำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดชุมพรค่ะชาวบ้านในตำบลสะพลีค่ะ
ได้พร้อมใจกันนิมนต์พระเกจิชื่อดังนะคะพระมหาชัยศิลป์ชัยโชธเจ้าอาวาส
วัดดอนสายแก้วอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
อวยพรและปะพรมน้ำมนต์ในฐานะตัวแทนพระสงฆ์ของจังหวัดชุมพร
ให้กับพี่ตูนบอดี้แลมและคณะในโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ
ให้เดินทางต่อไปไปทำกิจกรรมต่อในจังหวัดประจวบคีริคัน
และขอสิ้นสุดกิจกรรมด้วยความปลอดภัยนั่นเองตามวัตถุประสงค์
พร้อมกันนี้นะคะก็ได้มอบปัจจัยจำนวนหนึ่งให้กับกิจกรรมในครั้งนี้กับพี่ตูนอีกด้วยค่ะ
และต่อเนื่องกันเลยค่ะเพื่อเป็นการต้อนรับฮีโร่ของชาวประจวบนะคะ
เมื่อวานนี้นายเสรีสุกันตะผอโรงเรียนบางสะพานบ้านล่างค่ะ
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันนะคะมาพร้อมคุณครูยุ่งค่ะ
ครูยุ่งที่แต่งเพลงก้าวที่ยิ่งใหญ่นี่แหละให้กับพี่ตูนบอดี้แลมวันก่อนนู้น
แล้วก็คุณครูรวมไปถึงนักเรียนมาทำการซ้อมการต้อนรับพี่ตูนภายในโรงเรียนด้วย
มีการซ้อมการต้อนรับมาแบบบิ๊กเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกไปนะฮะใหญ่มาเต็มเลยนะฮะ

งานนี้เพื่อจัดตั้งกองดุริยางในการบันเลงเพลงปลุกใจ
จะได้มีแรงวิ่งกันต่อนะฮะจากนั้นคุณดู
ค่ะมีขบวนซุ้มทงยาวด้วยให้พี่ตูนได้วิ่งลอดซุ้มนะฮะ
และสุดท้ายคนทั้งหมดที่มาร่วมแสดงกว่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เท่าไหร่คะ หนึ่งพัน คนนะคะในการต้อนรับพี่ตูนจะออกวิ่งไปด้วยนั่นเองค่ะ
ขออภัยค่ะ ไปดูกันที่โคราชค่ะ
แม้ว่าจะไม่ใช่เส้นทางที่พี่ตูนวิ่งผ่านนะฮะ
แต่ว่าความดีครั้งนี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้นะคะ
อย่างอาจารย์กิติชัยตรีรัฐวิชาค่ะ
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
อาจารย์ใช้เวลาสิบวันปั้นหุ่นไฟเบอร์กลาสค่ะ
โดยออกแบบมาจากอิริยาบทของพี่ตูนตอนกำลังวิ่งอยู่พอดี
ก็มีการเก็บรายละเอียดจากของจริงทั้งหมดเลยนะ
ตั้งแต่รองเท้าที่ใช้สวมใส่กางเกงเสื้อกันฝนหมวก
เส้นผมหนวดเครารายละเอียดมาเต็มคุณสีหน้าด้วย
ปั้นให้หน้าพี่ตูนวิ่งหลับตา
แสดงถึงการมีจุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่

ส่งมอบเพื่อเป็นกำลังใจให้กับร็อกเกอร์ขวัญใจคนไทยต่อไปนั่นเองค่ะ
และอีกหนึ่งความประทับใจค่ะถ่ายทอดเรื่องราวน่ารักจากลูกพี่ลูกน้อง
ตั๊กบงกฎบอกเล่าเรื่องพี่ตูนเอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ

แต่ก่อนพอรู้ว่าเราเป็นญาติกัน
ก็ตอนที่พี่ตูนมาเป็นนักร้องแล้ว
ตั๊กก็จะตามพี่ตูนไปเกือบทุกที่เลยที่พี่ตูนเข้าไปร้องเพลง
พี่ตูนจะพูดบนเวทีค่ะว่าวันนี้น้องสาวผมมาเชียร์
แล้วก็รู้ว่าตั๊กชอบเพลงของแรปเปอร์เอมิเนม

และก่อนกลับทุกครั้งค่ะเวลาเสร็จคอนเสิร์ตใช่ไหม

ตอนนี้พี่ตูนเป็นมากกว่าพี่ชายซุปเปอร์สตาร์แล้ว
ครั้งสุดท้ายที่ล่าสุดที่ได้คุยกันก็คืองานวันเกิดของลุงแอด

ก็เลยถามตั๊กว่ามันจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม

แม่เราก็เหมือนเดิมแต่พี่คงไม่กอดตั๊กเหมือนตอนเด็กแล้ว
เพราะกอดไม่ไหวแล้วโอบไม่มิดอะไรอย่างนี้
พี่ตูนบอกไม่ใช่พี่หมายถึงหุ่นตั๊กนะ
และคิดในใจว่าจะไม่คุยกับพี่ตูนแล้ว

แซวกันไปในระหว่างพี่น้องนั่นเองนะคะน่ารักดีนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับโครงการเก้าคนละเก้าด้วยวิ่งต่อไป

แน่นอนค่ะตอนนี้ยอดบริจาคคุณทะลุสามร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วนะ

พี่น้องเขาก็อยากจะตอบแทนคุณตูนบ้างนะคะ